ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะเกี่ยวกับกรณีที่มี
ญาติของหญิงสาววัยยี่สิบห้าปีคนหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
ที่เขาได้โพสต์ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องสาว
บอกว่าน้องเนี่ยก็ปวดหัวปวดไมเกรนมานานมาก
แต่ว่าซื้อยากินเองเป็นประจำ
สุดท้ายแล้วก็มันมีลักษณะของอาการป่วยหนัก
ก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตค่ะทีนี้คนก็กังวลว่าการไปซื้อยากินเอง
จากร้านขายยาต่างเนี่ยเฮ้ยมันอันตรายขนาดนี้เลยเหรอ
นะทางพี่สาวกับทางครอบครัวได้ออกมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บอกว่า ไม่อยากให้ไปโทษร้านขายยานะทางครอบครัวยังไม่ได้ฟันทงว่า
น้องสาวของเขาลูกสาวของเขาเสียชีวิตจากการไปซื้อยาแก้ปวดมากินเอง นะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็กำลังรอฟังเหตุผลจากโรงพยาบาลที่รักษาน้อง รักษาลูกของเขาอยู่เหมือนกันว่า
ตกลงแล้วเสียชีวิตจากอะไรกันแน่นะครับ ผู้ตายคือผู้หญิงคนนี้นะครับ
นางจิดาภาพรงามชื่อเล่นชื่อแนนอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
หลังจากแชร์เรื่องราวกันไปจุดเริ่มต้นก็มาจากทางพี่สาวที่โพสต์
เฟซบุ๊กด้วยนะครับ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับที่วัดทุ่งขวางอ่า
ถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางจิดาพานะครับได้คุยกับพี่สาวนะ
พี่สาวชื่อชุดาภานะครับบอกว่าหลังจากที่โพสต์
เรื่องราวการเสียชีวิตของน้องสาวไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะ
อ่าบางคนก็ไปตีความว่าน้องเสียชีวิตจากการไปซื้อยามากินเองแบบกินต่อเนื่องเป็นเวลานาน
ค่ะแล้วก็เกินขนาดซึ่งไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดแบบนั้น
เพราะจนถึงขณะนี้ครอบครัวก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าสาเหตุการเสียชีวิตของ น้องแนน
นั้นเกิดจากอะไรกันแน่รู้เพียงแค่ว่าน้องเกิดอาการหัวใจล้มเหลว
ซึ่งเกิดจากหัวใจเต้นผิดปกติเนื่องจากได้รับยาเกินขนาด
แต่ทางโรงพยาบาลยังไม่ได้ชี้แจงว่าสาเหตุที่เสียชีวิตจากการรับยาเกินขนาดนั้นมาจากยาอะไร
ยาชนิดไหนไปกินตอนไหนอะไรยังไง
เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ทางโรงพยาบาลสุดท้ายที่รับน้องไปรักษานะครับ
พี่สาวก็คือ คุณชุดาภาพรงามบอกว่าคือโรงพยาบาลชนบุรี
อยากให้ชี้แจงว่าก่อนหน้าที่น้องสาวจะถูกส่งตัวมาทางโรงพยาบาล
ก่อนหน้าให้ยาอะไรมาบ้างแล้วพอมาถึงที่โรงพยาบาลชนบุรีเนี่ยได้รับยาอะไรยังไงอีกนะครับ
เพราะก่อนเข้าโรงพยาบาลน้องสาวก็ยังปกติยังเดินได้ปกติ
หมอยังบอกว่าไม่มีอาการแทรกซ้อนจากอาการปวดหัวอะไรพวกนี้
แต่ทำไมอยู่ดีถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
โดยหากไม่มีการชี้แจงออกมา ก็จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าน้องสาวเธอไปซื้อยามากินเองแบบผิด
แล้วก็เสียชีวิตเอง แล้วก็ไปโทษหมอเธอไม่อยากให้เกิดการมองแบบนั้น
อยากให้ทางโรงพยาบาลช่วยออกมาชี้แจงหน่อยคนจะได้ไม่เข้าใจผิดด้วยว่า
การไปซื้อยาตามร้านขายยามากินเองไม่ปลอดภัย
หมอบอกว่า น้องอาจจะเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจของน้องเอง หรืออาจได้รับยาเกินขนาด
ซึ่งเราไม่รู้ว่าประโยคสองประโยคนี้มันคืออะไร
ใช่รับยารับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับ
รับยาจากตัวที่น้องกินเองหรือเปล่าหรือรับยาจากโรงพยาบาลก่อน
แล้วซุดแล้วก็มาส่งที่โรงพยาบาลชนหรือเปล่าเนี่ยหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เขาถามเราค่ะเขาถามเราว่าได้รับยาอะไรมา
ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่ายาอะไร
เพราะส่งตัวมาเพราะว่าโรงพยาบาลพนัสส่งตัวมาเนี่ย
น้องชีพจรอ่อนลงหัวใจเต้นผิดปกติแล้ว
ยังค่ะยังใช่ค่ะ
ยังไม่ได้แจ้งไม่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับทางโรงพยาบาลอะไรเลย

ใจอยากรู้ค่ะอยากรู้ว่าที่น้องตายเนี่ยคือยาอะไร
ยาที่เขากินเองหรือว่ายาที่รับมา
ถ้าเกิดน้องกินเองเราก็ยอมรับอยู่แล้ว
แต่หนูถามว่าถ้าเกิดน้องจะน็อกด้วยยาที่กินเองมันก็ไม่น่าใช่
เพราะหลังจากนั้นน้องกินยาของโรงพยาบาลเอกชน

น้องโดนโจมตีว่า กินยาเองนี่
พอตายเองแล้วก็จะมาเรียกร้องอะไร
เราไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ต้องการให้หมอมารับผิดชอบ
แค่อยากจะถามเฉยว่า สาเหตุการตายที่แท้จริงนี่คืออะไร

ยาตรงนั้นมันไม่ใช่น้องที่จะกินหมดแล้วไม่ได้กินทุกวัน
มันคือยาที่เราไปซื้อมาแล้วเราเก็บไว้อะไรอย่างนี้
เราก็ไปรวบรวมมาเฉยเพื่อที่จะของของคนตายเนอะ

ยาตัวไหนหนอที่พากน้องเราไปอยู่ในนี้หรือเปล่าหรือยาอะไร
แต่คนเอาไปเอาไปเป็นประเด็นว่า มึงกินยาเนี่ยไอ้พวกเนี้ย

ใช่บอกเราจะบอกจริงว่ามันไม่ใช่คนบ้าจะกินยาอย่างนี้เป็นปีมันมันไม่ใช่
ไปพาดหัวข่าวว่าน้องกินยา แล้วช็อกหัวใจวายตายเอง
ถ้ามันเจอหัวใจวายมันก็ตายอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
ส่วนสามีของผู้ตายนะคะก็บอกว่าตกใจมากไม่คิดว่าภรรยาจะมาจากไปเร็วแบบนี้ตั้งตัวไม่ติดค่ะ
วันที่ภรรยาป่วยยังไปที่โรงพยาบาลอยู่เลยก็คิดว่าไม่เป็นอะไรมาก
แต่สุดท้ายภรรยาก็มาเสียชีวิตทั้งทั้งที่ลูกยังเล็กนะคะ
ไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดลูกแล้วด้วยยืนยันว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยค่ะยังไม่ได้รับการชี้แจง
ถึงสาเหตุว่าภรรยาหัวใจล้มเหลวเพราะอะไร รับยาชนิดไหนที่ว่าเกินขนาดนะคะ
เขาก็บอกว่าคือการเต้นหัวใจของน้องผิดปกติ
ผมก็ยังคุยกับแฟนผมอยู่เลยตอนที่ก่อนที่จะไปชนบุรี
ก็ยังถามว่าถ้าเขาให้ไปไปไหมเขาบอก
เขาบอกไปไหนก็ไปเขาบอกจะให้ไปก็ไปเขาบอกอย่างนี้
ครับคนเขาอยากหายเพราะว่าเขาโทรคุยกับแม่เขาตลอด
ก็คืออย่างว่าเนาะคนเป็นแฟนเป็นสามีมันก็ ช็อตอะเนาะ
เขาอ่อนแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยคือแบบ
งงแบบผมเวอพูดง่ายแบบตกใจอะไรทุกอย่าง
มันใช่ครับมันก็ คือมันมันยังไม่ถึงวัน
ก็แค่อยากจะมาเพื่อรักษาให้หาย
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าจะคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ว่าแฟนผมจะถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
เขาบอกเขาบอกไปหมดแล้วทางกับครอบครัวอันนี้ยืนยันไหมว่า ผมผมยังไม่รู้อันนี้ผมยืนยันว่าผมยังไม่รู้
ครับยังไม่มีถ้ารู้ก็ต้องมีคนโทรแจ้งผมอะไรผมใช่ป่ะเพราะรู้แต่แค่ของโรงพยาบาลชลบุรี
ชมบุรีเขาก็ยังอยากผ่าพิสูจน์อยากอะไรเลยแต่คือเขาความเห็นตรงกันว่าผมก็ไม่อยากให้แฟนผมเจ็บ
เพราะว่าแฟนผมเขาก็รักลูกเขาครับเขาก็ไม่อยากให้แบบลูกทรมานเพราะว่าเขาไปสบายแล้วเนาะ
วันนี้ทีมข่าวของเราพยายาม สอบถามข้อมูลไปยังโรงพยาบาลทั้งสองแห่งนะครับที่ผู้เสียชีวิตไปรับการรักษานะครับ
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งอยู่ที่ ในพื้นที่อำเภอพนัฐนิคมนะครับอีกแห่งหนึ่งก็อยู่ในตัวเมืองชลบุรีนะครับ
ได้รับการแจ้งนะครับจากทางโรงพยาบาลบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
ได้แจ้งให้กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปหมดแล้ว แต่ถ้าฟังจากทางครอบครัวที่เขาบอกกับเราเนี่ย อืม
เขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับการชี้แจงเลยนะฮะว่าตกลงแล้วเสียชีวิตจากการได้รับการ ได้รับยาเกินขนาดตัวไหนอะไรยังไงนะครับ
พอบอกรายละเอียดได้ไหมครับว่า น้องอาการเป็นยังไงก่อนที่จะส่งตัวไปโรงพยาบาลชลบุรีอะครับพี่
อ๋อ คือในส่วนตรงเนี้ยค่ะเอ่อเรื่องการรักษาเนาะแล้วส่วนรายละเอียดตรงเนี้ยอ่า ท่านผอได้แจ้งนะคะว่าการรักษาเนาะเราได้ให้ญาติข้อมูลญาติไปหมดแล้วนะคะ
และในส่วนตรงเนี้ยสาเหตุการรักษาเราก็ได้คุยในก่อนที่เราจะส่งตัวไปชลบุรีแล้วอะค่ะญาติก็รับทราบหมดแล้วอะค่ะ
ในส่วนของตรงเนี้ยเราก็จะดูสิทธิผู้ป่วยเนาะแต่ถ้าหากญาติเขาสงสัยอะค่ะเชิญมาติดต่อที่โรงพยาบาลได้ใน
ส่วนตรงนี้ค่ะผอให้แจ้งเท่านี้ค่ะ เพราะอันนี้เป็นในส่วนนี้ของเราไม่ทราบจริงๆอะค่ะ
ถ้ายังไงเราก็คงต้องให้ญาติติดต่อได้นะคะ ค่ะค่ะ อ๋อ
ถามข้อมูล นิดนึงได้ไหมครับว่าตอนนั้นอะ ข้อมูลคนไข้เป็นยังไงอะครับปกติไหม
ก็เดี๋ยวต้องรอฟังการชี้แจง จากทางโรงพยาบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตกลงว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ
เพราะว่าทางครอบครัวของผู้ตายเนี่ยเขาเป็นห่วงเป็นห่วงว่าจะมีการเข้าใจกันผิดไปว่าไปซื้อยามากินเองแล้วก็ทำให้เกิดการเสียชีวิต
เขาก็อยากจะเอาให้ชัดว่าตกลงแล้วสาเหตุการเสียชีวิตของ ครอบครัวของเขาเนี่ยตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ด้วยนะครับ
ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้